แล้วนี่คือเจอที่จังหวัดแพร่ด้วย
สามีภรรยาที่เมืองแพร่
งมหอยแล้วกลับมาทำอาหาร
ปรากฏว่าเคี้ยวกัดไปกรึ๊บ

คาดว่าน่าจะเป็นมุกนี่แหละค่ะ
โอ้โหคุณเจอกันทุกวันทุกวี่เลยอะ
แต่เม็ดมันติ๊ดเดียวเองนะ ติ๊ดเดียวนี่แหละ

เม็ดเล็กจิ๋วขนาดประมาณสัก

คุณโต้งอายุสี่สิบสามปีแล้วก็คุณรินอายุสี่สิบสี่ปี

ไปเจอหอยในน้ำจืดที่งมมาได้

คุณเจ้าของมุกเนี่ยเขาก็นำมุกเม็ดนี้นะคะแล้วก็เปลือกหอยสามชนิด

หอยข้าวต้มหอยกาบและหอยขวาน

ลงไปเก็บหอยในแม่น้ำยม
เพื่อจะเอามากินแล้วก็มาขายด้วยตามปกติ
เนื่องจากว่าได้มาจำนวนน้อย

เพื่อว่ามันน้อยไปเอาเก็บไว้กินเองแล้วกัน

จนกระทั่งเช้าวันที่สิบหกพฤศจิกายน
ภรรยานำหอยไปผัดกระเพรา

เฮ้ย เฮ้ยหินหรือเปล่าวะ

โหคุณนี่ล้างหอยไม่ดีหรือเปล่า

ล้างหอยไม่สะอาดหรือเปล่า
ทำไมกินแล้วมันมีอะไรติดติดอยู่ในปาก
เมียก็เลยบ่นกลับมาทีเธอก็สะอาดแย่ล่ะ
เธอไม่ไปล้างหอยเองแล้ว
เมียก็ด่ากลับมาอย่างนี้เลย
แต่พอคายออกมาดูโอ้โหกอดภรรยาเลยจ้า
เหรอ นี่มันเหมือนมุกสีขาวกลม
ลองเสิร์ชหาข้อมูลในอินเตอร์เน็ตดูซิ
ปรากฏว่าในจังหวัดแพร่เนี่ยนะ
ยังไม่มีใครเคยเจอมุกแบบนี้เลย

เออวันหลังไม่ต้องล้างหอยสะอาดมากก็ได้จ้าเมีย
เพื่อจะได้เจอเม็ดอื่นอีก
เดี๋ยวก่อนมันจะเจอง่ายได้ยังไง
ก็อาจจะเป็นเพราะเมียล้างหอยไม่สะอาด
ไม่ เกี่ยวเลยของมันจะมีอยู่แล้วอะ อืม มันนั่นน่ะสิ
แต่ตอนนี้ทำยังไงต่อ เอาอย่างนี้แล้วกัน
เขาไปบอกเพื่อนบอกญาติญาติทุกคนในหมู่บ้านที่แถวนั้นรู้กันหมด

มาดูซิว่าจุดที่เขาไปเจอหอยแปลกมันอยู่ตรงไหน
ทีนี้อยากรู้ว่ามันเป็นมุกจริงหรือเปล่า

ก็เลยแจ้งเรื่องนี้ไปกับสื่อมวลชน
เผื่อมีใครสนใจจะเข้ามาช่วยในการส่งไปตรวจสอบ
แล้วก็ถ้าเกิดมีคนสนใจที่จะซื้อเขาก็ยินดีค่ะ
ถ้ามันเป็นมุกจริงแล้วก็โอ้โห
ผมว่าชาวบ้านน่าจะแห่กันไปงมหอยแถวนี้

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าว่าล้างหอยแต่พอดี

ก็ทำอาหารก็ต้องล้างให้สะอาดอยู่แล้ว
แต่ว่าคนจะโชคดีมันก็ไม่เกี่ยวกับล้างไม่ล้าง

ทำไมอะ คิดไปไกลเลย